ไปดูสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับการรับมือกับพายุปลาบึกนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไปที่ชุมพรนะครับ
ตอนนี้ในพื้นที่ปากน้ำชุมพรที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ทะเลมีคลื่นลมแรงนะครับส่วนประชาชนนั้นก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดมาจากจังหวัดชุมพรครับ
ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณชายหาด ปากน้ำนะครับ
อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในท้องทะเลนั้นมีคลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
แล้วก็ส่วนบรรยากาศลมภายในบริเวณนี้นะครับ ก็จะพบว่าไม่ค่อยมีลมเท่าที่เคยของบรรยากาศที่ชายหาดนะครับ
กลับที่จะมีลมที่ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับส่วนบรรยากาศในท้องทะเลเองนั้นเมื่อก่อนนะครับ
จะมีเรือประมงไปทอดสมอเพื่อที่จะหาปลาเป็นจำนวนมากแต่ว่าวันนี้นะครับ
ไม่มีเรือประมงในท้องทะเลเลยสักลำเดียวนะครับทำให้บรรยากาศในบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับ
เช่นเดียวกับบริเวณด้านบนนะครับซึ่งเป็นที่อาศัยของผู้คนและก็ประชาชนในเขตเทศบาลชุมชนปากน้ำนะครับ
ซึ่งก็พบว่าบรรยากาศนั้นก็ค่อนข้างเงียบสงบสนามกีฬาที่เคยคึกครื้นนะครับ
ก็ไม่มีผู้คนนะครับโดยผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะเก็บตัวอยู่ในบ้านเพื่อที่จะรอรับฟังข่าวสารจาก
สื่อต่างๆรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับ
พายุปลาบึกนะครับที่จะขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ที่พายุปลาบึกนั้นจะทำการขึ้นฝั่งและก็ทางจังหวัดชุมพรเองนั้น
ตอนนี้ก็ถือว่าโล่งอกโล่งใจไปอีกเปราะนะครับเพราะว่า
พายุปลาบึกนั้นนะครับไม่ได้มีจุดศูนย์กลางที่จะขึ้นฝั่งตรงชุมพร
เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ โดยจากการที่ผมสอบถามชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านเองก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดศูนย์กลางของการขึ้นฝั่งของพายุดังกล่าว
แต่ชาวบ้านเองก็ยังคงหวาดกลัวแล้วก็วิตกกังวล เพราะกลัวว่าจะมีภัยร้ายแรงและก็เป็นอันตราย
เทียบเท่ากับเมื่อครั้งเกิดพายุเกมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ
และก็นี่นะครับคือบรรยากาศโดยรอบที่เกิดขึ้นที่บริเวณปากน้ำชุมพรนะครับ
ซึ่งตรงจุดนี้ผมก็มาปักหลักที่จะรายงานสดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
และจากการสังเกตของผมเองนั้นก็พบว่าธรรมชาตินั้นก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ยิ่งใกล้ช่วงที่พายุปลาบึกจะขึ้นฝั่งเท่าไหร่นะครับ
บรรยากาศในบริเวณนี้ก็จะเริ่มเงียบสงบโดยเฉพาะคลื่นลมทะเลครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากปากน้ำชุมพรจังหวัดชุมพรครับ
ขอบคุณครับคุณสม ศักดิ์ครับก็รายงานสดมาจากพื้นที่นะครับ ค่ะ
เราก็จะเกาะติดสถานการณ์แบบนี้อยู่ตลอดนะฮะ จนกว่าที่จะคลี่คลายกันเลยล่ะนะครับ ใช่ค่ะ